กันที่นักร้องสาวลูกทุ่งเสียงดีคนดัง

ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ จะทำอะไรที่บอกให้ อายรับ รู้ ยัง ยัง

มาเป็นแม่ค้าส้มตำควงสากเลยจ้า

ถูกต้องแต่ว่างานร้องเพลงชีก็ยังไม่ทิ้งนะคะ

ว่างจากงานว่าง ใช้ ไม่ใช่ ว่าง จากงานร้องเพลงก็มาตำ ส้มตำ ว่า ไทยมาลอยมา ลัยอ๋อ

คุณผู้ชมค่ะใครว่างไปอุดหนุนส้มตำเอิ้นขวัญตำแซ่บกันได้

เอิ้นขวัญเขาก็อยากจะปังอีก
เต๋าภูสินคนนี้เข้าไปก่อนแล้วเข้าไปสองขาแล้ว
ตอนนี้เอิ้นขวัญกำลังก้าวขาขวาตามไป
ล่าสุดเขาไปร้องเพลงที่วัดไร่ขิง
มีโอกาสไปไหว้ทาเวสุวรรณขอพรบอกว่าขอให้ลูกมีงานเข้าเยอะนะ
ส่วนอีกไม่กี่วันจะถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอิ้นขวัญเขาก็แอบกระซิบอีกแล้วกระซิบเก่งเหลือเกินนักร้อง

พี่หนูชอบเลขสี่
อะไรนะ เขากระซิบไงหนูชอบเลขสี่
ขออีกรอบนึง หนูชอบเลขสี่

ฟังไม่ค่อยชัด เสียงแหบหมดแล้ว
เฮ้ยเอาเลขสี่แล้วกัน
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะแต่ก็เอาเลขสี่
จริงค่ะอยากปรึกษาเต๋าภูสิน
เขาสายมูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

ล่าสุดก็ไปวัดไล่ขิงเนาะหนิงถิ่น
ก็ไปไหว้อะไรนะ

ก็ไปขอพรท่านว่าแบบว่าเออให้ให้แบบ
ให้ลูกมีงานนะให้แบบว่าทำอะไรอย่างนี้ลาบลื่น
ไม่มีอะไรติดขัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ร้องเพลงอะไรนะ เฮ้เฮ้เฮ้ บอกกล้าบอกลู ก
แต่หนูกล้าบอกอา ย สนุกจัง เลย
อยากทำอะไรที่บอก ได้ รับรู้ เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาจะไม่มีแล้ว